จำได้ไหมพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีอยู่ที่ไหน

วันนี้จะพาไปดูวิธีการขอพรแบบปังค่ะ
ส่วนมากก็มาขอโชคขอลาบกับพ่อขุนช้างนี่แหละครับ

ที่วัดนี้ค่ะมีเสียงร่ำลือกันว่า

สำหรับการขอพรกับพ่อขุนช้างเลยค่ะ

ก็คือให้เรานะคะอธิษฐานในสิ่งที่เราต้องการ

ขอให้คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนาค่ะสาธุ จากนั้น
ตอนแรกเลยก็คือฝาเครื่องดื่มเกลือแร่นี้ค่ะใต้ฝานี้นะคะจะมีตัวเลขอยู่ค่ะอืมลองดูเลยนะคะอันนี้นะคะก็คือเป็นเลขนำโชคของหมอไก่และคุณผู้ชมค่ะและสำหรับประวัติของพ่อขุนช้างนะคะเดี๋ยวหมอไก่จะไปถามจากรองเจ้าอาวาสแบบละเอียดเลยค่ะตามหมอไก่มาเลยค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่ค่ะค่ะวันนี้นะคะหมอไก่ค่ะได้รับความเมตตานะคะจากหลวงปู่ดุสิตค่ะ
ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ
ก็มาเข้าฝันอัตมา

จะมาช่วยให้วัดเจริญให้วัดมีชื่อเสียง

อาตมาก็เลยไปปั้นเข้ามา
ก็พอปั้นมาเกิดความศักดิ์สิทธิ์
บังเกิดขึ้นมีชาวบ้านแห่มากราบมาไหว้
มาขอพรขอโชคขอราบกันกันมากมาย
และที่คุณผู้ชมนะคะเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะคือไอ้จ้อยหรือว่าน้องจ้อยนะคะ
โดยเรื่องราวของน้องจ้อยนี้นะคะถือว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะ
เพราะว่าเคยมีคนนะคะมาไหว้พระขอพรที่นี่ค่ะ
แล้วพาลูกมาด้วยตอนแรกพ่อแม่เขาก็ตกกระใจค่ะว่า

ทำไปทำมาน้องเขาบอกว่าคุยกับนี่พี่จ้อยอยู่นะคะ
แล้วน้องคนนั้นค่ะได้พูดเลขขึ้นมา
พ่อแม่เขาก็เลยเอาไปเสี่ยงโชคนะคะปรากฏว่าได้โชคได้ลาบจริงค่ะ
สำหรับในเรื่องของการขอพรกับน้องจ้อยนี้นะคะ
ให้เราค่ะเข้าไปยืนใกล้ใกล้กับองค์น้องจ้อยนะคะ
จากนั้นค่ะให้อธิษฐานขอพรคือพูดออกมาเลยนะคะ
แค่หนึ่งข้อเท่านั้นรับรองว่าได้สมใจปรารถนาอย่างแน่นอนเลยค่ะ
แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไปนะคะที่หมอไก่กำลังจะพาคุณผู้ชมไปขอพรขอโชคนี้ค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ
เกิดมาจากความฝันของชาวบ้านค่ะ
และนี่นะคะก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หมอไก่บอกว่าพบได้ด้วยความฝันของชาวบ้านค่ะ
ประวัติความเป็นมานะคะของเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยค่ะ

ว่ามีนางตะเคียนนะคะมาบอกว่าให้ช่วยเอาเรือนะคะ
เรือที่สร้างจากไม้ตะเคียนค่ะขึ้นมาจากน้ำค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยทำการงมนะคะเอาเรือลำนี้ค่ะ
จมอยู่ใต้น้ำขึ้นมาแล้วก็มาไว้ที่วัดนี้นั่นเองค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะคนที่เขาจะมาขอพรค่ะกับแม่ตะเคียนนะคะ
เขาจะมาขอพรเน้นในเรื่องของพวกโชคลาภเงินทองผลประโยชน์แล้วก็ในเรื่องของรายได้ค่ะ
และถ้าใครนะคะมาที่วัดไผ่แขกแห่งนี้ค่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะกับเรื่องของการเสี่ยงเซียมซียักษ์
เดี๋ยวหมอไก่ค่ะจะขอเสี่ยงเซียมซีนี้นะคะ
เพื่อที่จะเอาโชคเอาลาบกลับไปให้คุณผู้ชมค่ะ
มาค่ะเหมือนกับเซียมซีเล็กเลยอ่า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
เชื่อเลยหยุดยาวแบบนี้หลายคนน่าจะได้ไปกันนะครับ